เรื่องที่คนพูดถึงกันเป็นอันดับหนึ่งในโลกโซเชียล
กรณีน้องสโหน่นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เด็กสาววัยสิบแปดปีค่ะ

ทำร้ายร่างกายน้องแล้วก็พยายามจะข่มขืน
แต่น้องเขาสู้นะคะทั้งกัดทั้งขวนหนีออกมาได้
แล้วก็โทรไปบอกผู้ปกครองให้พาไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายร่างกายของน้องบอบช้ำมากน้องเสียชีวิต
ผ่านไปกว่าสามเดือนค่ะตำรวจตั้งรางวัลนำจับคนร้ายไว้หนึ่งแสนบาท
นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้
กำชับให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
สุดท้ายจับกลุ่มได้แล้วคนนี้แหละค่ะที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เช้าวันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่จับกุมขณะที่พาลูกบ้านไปเกณฑ์ทหาร
แต่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานแน่นหนาเอาผิดได้แน่นอน
ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็เป็นผู้ต้องหาไปแล้วนะคะในช่วงแรก
ตำรวจได้พูดคุยไปแล้วด้วยแต่ว่าปล่อยตัวไป
เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแต่สุดท้ายตอนนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจนมากแล้วค่ะ
นี่คือชาวบ้านหลายสิบคนก็ไปรุมล้อมเพื่อจะดูหน้าผู้ต้องหา
นี่คือที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ สิบห้า บ้านศรีฐาน
ตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน
ตำรวจพร้อมทหารกว่าสองร้อยนายนะคะ
นำตัวนายกริติเดชระเวงวันอายุ สามสิบหก ปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกาฬสินธุ์
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายนางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์หรือน้องสโหน่อายุ สิบแปด ปี
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตโดยนำตัวไปค้นที่บ้านพักค่ะ
หลังจากถูกจับได้ลูกบ้านเนี่ยเขาบอกว่าลูกบ้านก็ตกใจ
เพราะว่าไปจับขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนำลูกบ้านไปเกณฑ์ทหารนะคะ
ที่หอประชุมอำเภอกรรมลาศัย
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไปค้นที่บ้านพัก
นำตัวขึ้นรถไปที่ห้องประชุมชัยสุนทรสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ยืนยันว่าตำรวจมั่นใจในหลักฐาน
ที่จะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้
แต่ผู้ใหญ่บ้านกฤติเดชยังคงปฏิเสธอยู่ค่ะ
ญาติของน้องสโหน่พร้อมชาวบ้านจำนวนมากเลยนะคะ
ก็ไปถือป้ายไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจตำรวจ
คุณแม่ของน้องสโหน่คือนางลำไยพลประสิทธิ์อายุห้าสิบหกปี
บอกกับผู้สื่อข่าวว่าอยากจะให้ทุกอย่างเป็นไป
ตามกระบวนการของกฎหมาย
ฟังเสียงคุณแม่ของน้องสโหน่นะคะ
ครับ ตอนนี้จะทำยังไงกับ วิญญาณของลูกสาว
ที่ทางผู้ตำรวจเขาได้ผู้ต้องสงสัยมา

แม่ยังงงอยู่ เพราะว่าแม่ยังคิดไม่ออกว่าจะตอบ แม่ยังนึกอะไรไม่ออก ต่อตอนนี้นี้นี้ไป

จะให้ทางตำรวจเขาดำเนินการตามกฎหมายยังไง
ก็ ลูกแม่ตายเนาะ
ก็ต้องให้เขาชดใช้ตามที่เขา
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต

เช้าวันนี้เราได้จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สำหรับคดีนี้ผ่านไปกว่าสามเดือนนะคะคุณผู้ชม
เราไปดูภาพจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ริมถนนสายบ้านศรีฐานบ้านนวลเมือง
ตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็คือคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตาม
จักรยานยนต์ของน้องสโหน่ซึ่งน้องสโหน่ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปี้ไอเดินทางกลับจากเรียนพิเศษ
คนร้ายได้ถีบรถจักรยานยนต์ของน้อง
จนน้องล้มกลิ้งลงไปนะคะนี่ค่ะ
พอรถจักรยานยนต์ของน้องสโหน่ล้มลงไปแบบนี้
คนร้ายก็ฉุดกระชาก ลากตัวน้องสโหน่ลงไปในทุ่งนา
คนร้ายใช้กำปั้นชกท้องน้องสโหน่หลายครั้ง
ตั้งใจจะขืนใจจะข่มขืนแต่น้องสโหน่ต่อสู้นะคะ
สู้กับคนร้ายทั้งกัดทั้งขวนทั้งใช้มือบีบอันทะ
แล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คนร้ายเนี่ยก็พยายามเอามือปิดปากน้องสโหน่นะคะ
แต่คนร้ายเห็นท่าไม่ดีเพราะว่าน้องสโหน่สู้แล้วก็พยายามจะหนี
แล้วก็ตะโกนร้องให้คนช่วยคนร้ายเห็นท่าไม่ดี
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแต่ระหว่างนั้นต้องบอกว่าน้องสโหน่มีสติ
แข็งใจโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง
ให้ช่วยส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องสโหน่เสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าถูกทำร้ายจนอวัยวะภายในบอบช้ำตับแตก
มีเลือดออกภายในช่องท้อง
เสียชีวิตหลังจากรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสามวัน
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าในจุดที่เกิดเหตุนั้นนะคะ
หลังจากเกิดเหตุหลังจากน้องสโหน่เสียชีวิต
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของน้องสโหน่
น่าจะยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุเหมือนรอ
รอให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
เมษายนที่ผ่านมาทางครอบครัวของน้องสโหน่
ได้ทำบุญครบร้อยวันการเสียชีวิตของน้องสโหน่
และสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็จับกลุ่มผู้ต้องหา
ที่เชื่อว่าก่อเหตุได้แล้วนะคะ
คือตำรวจบอกว่าหลักฐานแน่นหนาเพราะอะไร
เพราะน้องสโหน่หลังจากหนีไปได้
น้องสโหน่บอกกับครอบครัวว่าได้กัดหัวแม่มือของคนร้าย ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยมีรอยเหมือนรอยกัดที่หัวแม่มือจริง
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถูกหนูนากัด ค่ะ
เขาต้องไปตรวจสอบว่ารอยกัดที่มือของผู้ใหญ่บ้าน
เป็นรอยกัดของคนหรือว่าหนูนา
อกจากนี้น้องสโหน่บอกกับครอบครัวว่า
ตอนต่อสู้เนี่ยบีบอันทะของคนร้าย
แล้วมีการตรวจร่างกายของผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ

แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ไปลงมือก่อเหตุอะไรเลย

แต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าหลักฐานมันแน่นหนามาก
น่าจะเอาผิดได้แน่นอน นะคะ ค่ะ

เบื้องต้นตอนนี้ก็ตำรวจบอกว่าจะไม่ให้ประกันตัวนะคะ
แต่ถ้าหากว่าผู้ต้องหาจะขอประกันตัวในชั้นศาลเนี่ย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์เป็นอำนาจของศาล